มีแมวตัวหนึ่งคาดว่าน่าจะวิ่งไล่จับหนูอยู่บนหลังคา
แล้วอยู่ดีร่วงตกลงมาไปติดอยู่ซอกกำแพงระหว่างบ้านสองหลัง

เจ้าหน้าที่ต้องทุบกำแพงนะ เพื่อช่วยเจ้าแมว
นี่ค่ะนี่คือที่หาดใหญ่สงขลานะคะ
คือเจ้าของบ้านบอกว่าได้ยินเสียงแมวร้องทั้งคืนเลยร้อง
ร้องอยู่แบบนี้ค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
สุดท้ายพอไปดูอ้าวติดอยู่ในซอกกำแพงอะ
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีนะคะ

แล้วก็ชาวบ้านเขาก็มาช่วยกันช่วยมาได้แล้ว
น่าสงสารตัวอ้วนด้วยนะคะติดอยู่ในซอกเนี่ยค่ะ
เจ้าของบ้านก็คือนางณพัชสินแคนยุคอายุห้าสิบเจ็ดปี
บอกว่าได้ยินเสียงแมวร้องตั้งแต่ตอนดึกแล้วค่ะ
ก็เดินตามหาอยู่จนค่อยฟังค่อยฟัง

ก็เลยรู้ว่ามันติดอยู่ในซอกกำแพงนะคะ
ก็คาดว่ามันน่าจะวิ่งไล่จับหนูอยู่บนหลังคา
พลัดตกลงมาร่วงลงมาแล้วก็ติดอยู่ในซอก
เนี่ยค่ะพอช่วยออกมาได้ปล่อยตัวมันไปปุ๊บ
ก็วิ่งปั๊บเลยนะคะใช้เวลาอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ

เพลียมันหิวนะก็ติดอยู่นานนะคะตั้งแต่ตอนกลางคืนอะ